ไปดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะเป็นพนักงานส่งพิซซ่าของร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งเขานั่งรอออเดอร์จากลูกค้าอยู่หน้าร้านจู่ๆก็มีวินรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะเข้ามาจอด แล้วก็เดินดุมดุมดุมดุมเข้ามาเลยแล้วก็ง้างหมวกกันน็อกเนี่ยฟาดค่ะฟาดเข้ามาที่ใบหน้า ไม่พอรัวหมัดใส่เข้ามาอีกนะคะสาเหตุเนี่ยทำเพราะอะไรรู้ไหมเพอา เออ ราะว่าเขาบอก
ว่าเนี่ยคนขับรถพิซซ่าเนี่ยไปขี่รถปาดหน้าเขา เรื่องภาย

แล้วแล้วก็ย้อนกลับมาก่อเหตุอีกไปดูกัน
ค่ะ ไม่ไม่รู้อะแต่ว่าอีกคนนึงคือแบบว่า โอ้โห โอ้โห ไม่ยั้งเลย แต่อีกคนนึงคือวินแบบวินเลยอะ ไม่ไม่รู้อะแต่
โอ้รัวหมัดใส่เลยทีเดียวนะคะชัดเจนน้องส่งพิซซ่าสีเขียวเสื้อเขียวพี่วินนี่ก็เสื้อสีส้ม

รัวหมัดไม่ยั้งเลยนะคะ เนี่ยค่ะใส่แบบนี้ใช่ค่ะ
แล้วกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านพิซซ่านี่ก็ก็บันทึกเอาไว้ได้
อยู่ที่หน้าร้านพิซซ่าอยู่ในตำบลบางรักน้อยอำเภอเมือง
จังหวัดนนทบุรีนะคะจนคนส่งพิซซ่าเนี่ยบาดเจ็บ
แล้วก็มีการนำคลิปนี้มาเผยแพร่ลงใน เฟซบุ๊ก
วนตัวทีนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ค่ะไปพบกับนายนัทพงศ์
พรตเจริญเป็นพนักงานส่งพิซซ่า ถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมากว่า
หนึ่งวันแล้วแต่ดูแผลที่ใบหน้านี้นะคะยังคงชัดเจน
เบ้าตาขวายังฟกช้ำเป็นสีม่วงเข้ม เกิดจากหมวกกันน็อกแล้วก็หมัด
ที่โดนผู้อ่าที่โดนมาเนี่ยนะคะทีนี้ผู้เสียหายเนี่ย
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับจากรอออเดอร์ที่หน้าร้านพิซซ่า
ตอนที่จะเลี้ยวเข้าร้านเนี่ยมีชายขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พร้อมกับผู้โดยสารขับแซงขวาขึ้นมาแล้วก็บีบแตรใส่
ตอนนั้นเขาก็นั่งรองานเนี่ยนั่งรอพิซซ่าอยู่หน้าร้านประมาณสิบนาที
ตอนนั้นวินคู่กรณีเดินเข้ามานะคะสวมเสื้อวินท่าอิฐไม่ได้ติดหมายเลข
ถามเขาว่าขี่มอเตอร์ไซค์เว็บสีน้ำเงินใช่หรือไม่
ก็ตอบกลับไปว่าใช่จากนั้นวินรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างถามต่อว่า
ขับรถปาดหน้าทำไมแล้วก็ตะคอกใส่หาว่าตัวเองเนี่ยกำลังเถียง
แล้วก็ง้างมือทำท่าจะต่อยเห็นท่าไม่ดีนะคะ
ก็เลยลุกขึ้นทางวินรถจักรยานยนต์ก็ใช้หมวกกันน็อกมาฟาดที่หน้าอย่างแรง
แล้วก็ต่อยซ้ำมาอีกแบบนี้ค่ะหลายต่อหลายมัด เขาหลายต่อหลายหมัดเนี่ยนะคะ
เขาบอกเขาพยายามจะต่อสู้เพื่อป้องกันตัวตอนนี้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ที่สพบางศรีเมืองแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ผู้เสียหายบอกกับทีมข่าวนะคะว่าวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย
เข้ามาขอโทษแล้วก็มาเคลียร์ใจกับตัวเองแล้ว
มาเคลียร์กันที่สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง
พนักงานสอบสวนมีการเปรียบเทียบปรับเป็นเงินจำนวนสองร้อยบาทนะคะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็ยังให้เงินค่ารักษาพยาบาล
กับตัวเองอีกจำนวนหนึ่งด้วยค่ะ